หรือเป็นแบบเป็นพูดง่ายเป็นถ่านอะผงถ่าน
ก็เหมือนกับตอนที่เราท้องเสียเราก็กินถ่านอย่างนั้นป่ะดำๆอันนั้นป่ะ

แต่ว่าอันนี้คือเขาเป็นผงถ่านที่เขามีความเชื่อว่า
คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยดูดดูดซับสารพิษ

แต่ตอนนี้อาหารหลายอย่างแล้วที่ใส่ชาโค

เรามาเริ่มต้นกันแบบว่า soft ๆกันเลยดีกว่าเนาะ ไอศครีม จ้ะไอศครีม
ทำไมเธอหายไปสามจังหวะแล้วเธอเป็นอะไรฮะ ทำไมน็อกน้ำแข็ง
เพราะว่านึกถึง นึกถึงปาท่องโก๋ นึกถึงอะไร เดี๋ยวจะให้มีดูปาท่องโก๋ไง
หรือดูปลาท่องโกะก่อน อะปลาท่องโกะก่อนจะไปไอศครีมน้องนุ้ย เฮ้ย
พี่มันดำมากเลยอะ เดี๋ยวสิมาดูอันนี้ของพี่ก่อน ถ้าถ้านุ้ยบอกไอศกรีมอันนั้นดำ
ดูปลาท่องโกะพี่ พี่แวะซื้อเมื่อเช้า นี่ปลาท่องโกะ เฮ้ย อันนี้มันไหม้หรือเปล่า?
มันไม่ได้ไหม้มันใส่ charcoal ปาท่องโก๋ เฮ้ยนี่ปาท่องโก๋เหรอ
แต่มันอาจจะรสชาติอร่อยนะ มันอาจจะหอมก็ได้นะพี่
แต่ที่เขาพูดกันว่าโบราณเขาบอกว่าอย่าดูที่หน้าตา
ให้ดูที่จิตใจอะเนี่ยหน้าตาเขาไม่ดีนะ แต่เขาอร่อย อืม
อร่อยต้องกินร้อนๆนะ ถ้าถ้ากินเย็นๆ ก็เหนียวอยู่เหมือนกัน แต่

พี่เอ๊ะโอ๊ะก็มัสชาเอ๊ะโอ๊ะก็ชาเขียว

อะปาท่องโก๋เสร็จปั๊บเมื่อกี้มี ไอศครีมไอศครีม

เหรอดำเหรอ ไม่ดำไม่ดำ

Honey toast หุยเฮ้ยมี ไอศกรีมแบบนี้ ด้วยพี่ห ขนมปัง ดำเหรอนี่ไงู โอ้โห honey toast เลยอะ
ถ้าเกิดเป็นไอศครีมสีขาวมันจะสวยกว่าไหม
หรือยังไงหรือไม่ต้องไป ยุ่งกับเขา ก็นั่นน่ะดิ มันก็แล้วแต่แต่ถ้าคนที่เขาหวังผลประโยชน์
เขาไม่เรียกผลประโยชน์ ประโยชน์จาก charcoal เขาก็จะทานได้ไงถูกปะ

ใช่ใช่เห็นบอกว่านอกจากดูดซับสารพิษแล้วยังมีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมาย

นอนหลับกินแล้วหลับไปเลยเนี่ย honey toast เนี่ยอิ่มอะ
อิ่มแล้วก็มีสารจากชาโคทำให้หลับด้วย

เคียวนะ ที่เราชอบกินตอนเด็กๆอะอะไร ขอดูขอดู

ทอะที่จะเข็นรถเข็นมาขายหน้าโรงเรียน

นี่โตเกียวเหรอ นี่โตเกียว โอ้โห ตายแล้ว
และใส่ใส่ไส้งาดำด้วยนะ

เครป charcoal อันนี้อันนี้ดีพี่ว่าเครปน่ะน่ากิน

แต่ว่า นุ้ยว่าตัวเนื้อแป้งมันจะกระด้างนิดนึงพี่ แตกต่าง

แต่ charcoal มันจะแข็ง ขึ้นมานิดนึง อืมใช่ กระด้างอ๋อแห้งๆฮะ แห้งกว่าโฮลวีตด้วยเหรอ?
แห้งกว่า มันแห้งคนละแบบกันโฮลวีตมันจะมีเหมือนกับเป็นเป็นธัญพืชใช่ไหม
แต่อันนี้ด้วยตัวเนื้อแป้งมันอะมันจะมีความแห้งนิดนึง
พูดอีกแบรนด์หนึ่งเพื่อ ให้สูสีกันไหม?
บกคก็น่าจะทำทับซ้อนเข้ามา
คอนคอต่อไปคอนคอขนมครก ขนมครก charcoal ขนมครก
แล้วถ้าใส่ข้าวโพดสีมันจะตัดกัน
ใส่มะพร้าวอ่อนนะเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เรา ได้

ตามปั๊มมีไหมปอน ขนมครกป่ะปอน

มีเย็นตาโฟอะต้องไปไปไปทานที่ เออสาขา ที่ที่ปั๊ม เอ้ยนี่เขาเหมือนรู้ใจบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าขนมครกชาโคน่าจะ
ใส่มะพาวอ่อนอีกเลย
ตามใจหน่อย ไปกันที่เกี๊ยวซ่าชาโค เหรอ เฮ้ย น่าสงสาร
ดำรุดจิลูกอะ เฮ้ยแต่นุ้ยเคยกินไอ้นี่อ่า เสี่ยวหลงเปาแต่ว่าเขาใช้เป็นหมึกของหมึกของปลาหมึก อ๋อ

แต่อันนี้เนี่ยเป็นเกี้ยวซ่าเขาลองใส่ชาโคก็มีลักษณะคล้ายๆกัน

แต่ก็คงกลิ่นก็คงไม่กวนมากหรอกคงจะแบบว่าให้สีสันเฉยๆ
พวกหมวดแป้งเนี่ยเข้าใจว่าคือแป้งอะใส่กับ charcoal
แต่บัวลอยชาโคเนี่ย ออกมาในรูปแบบไหนอะ
เป็นเฉาก๊วยเลยเหรอ อ๋อ อย่างนี้เหรอบัว
ไข่มุกอะเม็ดไข่มุกเนาะ เม็ดไข่มุก บัวลอยชาโค
เหรอ โอเคไหมอะ เออ เธอ ก็คิดว่าบัวลอยชาโคพีคแล้วนะ
เส้นอ่ะน่าจะเส้น
เหมือนเฉาก๊วย ก็ไม่แย่
เหมือนเหมือนไอ้เส้นเฟตตูชินี่ที่ใส่นะเส้น
อ่าเดี๋ยวร้านนั้นจะต้องทำแน่เลยแถวบ้านพี่ศรี

อ่าอ่า ร้าน
อาจารย์มาริกา ร้านเย็นตาโฟเครื่องทรงอาจารย์ลิกา ร้านหนึ่ง

ถ้าร้านอาจารย์มิกาทำเย็นตาโฟเส้นใหญ่เป็น charcoal พี่ศรีจะหยุดตรงนี้เลยนะ
พี่ตีปรับตัวไม่ได้อะ ปอนลองไหม
เส้นดำตัดเข้ากับน้ำเต้าหู้ยี้

อย่าเพิ่งทำได้ไหมทำแล้วโทรมาปรึกษาก่อนได้ป่ะ

ไม่ดำสิพี่กาแฟมันเป็นสี

แต่อันนี้เมื่อเป็นกาแฟชาโคดำปีเลยพี่

เอาเราคิดจะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วกัน
เคนะ เพราะว่าเอาเรื่องจริง ๆ คือเขาช่วยดูดซับ

ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยในโฟมล้างนุ่งล้างหน้าเนี่ยเขาก็มี charcoal กันหมดแล้ว
ใช่ แล้วก็ทำให้หลับสบายด้วยอย่างที่น้องนุ้ยบอก
ใช่ไหมแล้ว แล้วก็บอกว่าช่วยให้ช่องปากแข็งแรง
ก็ช่องปากอาจจะอ่อนแอ บางคนช่องปากอ่อนแอไงแล้วก็มีกลิ่น

น้องเหนิงอะน้องเหนิงรำมนาดเลือดออกตามไรมันจะมี
มันจะมีกลิ่นคาววาบออกมาคาวเลือดวาบ
คราวนี้ชาโคก็จะฉันพูดถูกป่าววะ
นี่พี่พูดเพราะว่าเขาอยู่ในกระเพาะเขาก็ดูดซับของเสียถูกปะ
ถ้า มันจะมาในช่องปาก

เออ ก็ใช่ไง แต่อันนี้คือกินเข้าไป
ก็กินได้สมมติว่ามีแผลในช่องปากไง เอ๊ะ
นี่ก็เถียงอีกก็ลองใช้ดูลองไปอุดตาม
แต่เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ก็ลองดูก็คืออร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วยนั่นแหละ

ช่วงหน้ามาออกกำลังกายโอ้โหแต่การออกกำลังกายที่เราจะแนะนำช่วงหน้าเนี่ย

แต่ไม่แน่บางคนอาจจะแบบว่าเกิดเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยนี่แหละคือการออกกำลังกายที่หามานาน
รุ่นใหม่นี่แหละระดาและพีอะน่าจะได้ปะกัว
เดี๋ยวขอให้ระพีคอแข็งก่อน
ต้องมาแนะนำแล้วคอยังไม่แข็งเดินยังไม่ได้เลย